สวัสดีค่ะ เรื่องราวบนโลกโซเชียลวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆที่ถูกแชร์กันในสังคมออนไลน์นะคะ
เป็นภาพของบัตรเติมน้ำมันมูลค่าหลายหมื่นบาท ที่มีผู้มาโพสต์ใน Facebook นะคะ
บอกว่ามหาเศรษฐีใจบุญนำมาแจกนอกจากจะรวยแล้วยังใจบุญอีกค่ะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะได้โพสต์ภาพเป็นภาพคูปองเงินสด ห้าสิบ บาท
สำหรับเติมน้ำมันจำนวนหลายใบวางอยู่บนโต๊ะ
บรรยายข้อความว่า มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ซื้อบัตรคูปองน้ำมันไปแจกมอเตอร์ไซค์
ที่ไปขับรถรับส่งคนที่งานพ่อหลวงของเรารวยแล้วแถมยังใจบุญอีก
หลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไปก็มีผู้ใช้สังคมออนไลน์รู้สึกทราบซึ้งในน้ำใจ
กดไลค์ไปกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครั้งและแชร์ไปกว่า หกพัน ครั้งค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราจึงได้ตรวจสอบต่อ
สอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก พบว่ามหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่พูดถึงอยู่นี้
คือเจ๊เล้งดอนเมืองค่ะ หรือนางอาริยฉัตรอภิสิทธิ์อมรกุลในวัย เจ็ดสิบ ปี
โดยเจ๊เล้งนะคะก็ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเองและพนักงาน สิบสอง คน ได้เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยเดินเท้าเข้าไปตั้งแต่บริเวณถนนราชดำเนิน
ระหว่างที่เดินก็พบเห็นผู้คนมีน้ำใจนำสิ่งของต่างๆไปแจกจำนวนมาก
รวมถึงมีรถจักรยานยนต์จิตอาสารับส่งฟรีค่ะ
ตนเองจึงได้ใช้บริการแล้วก็พูดคุยกับพวกเขา
พวกเขาบอกว่าเขาไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีเงินแต่มาทำด้วยใจ
ตัวเองจึงอยากจะช่วยเหลือค่าน้ำมันแต่ว่าทางจิตอาสาไม่ยอมรับเงิน
และตอบกลับมาเพียงว่าผมรับไม่ได้ครับผมทำจากใจผมทำเพื่อพ่อ
ต่อมานะคะเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ตัวเองก็ได้นำคูปองเติมน้ำมันจำนวน ห้าหมื่น บาท
ไปเดินแจกให้กับกลุ่มรถจักรยานยนต์จิตอาสาประมาณห้ากลุ่มใหญ่
นอกจากนี้ก็ได้นำเงินสดจำนวนหนึ่ง
สมทบทุนให้กับจิตอาสาที่แจกของบริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่น่าชื่นชมนะคะ
จิตอาสาที่ขับรถรับส่งแล้วก็เจเล้งด้วยค่ะ